มีเรื่องผีมาให้ช่วยดูกันอีกแล้วนะคะ

ที่ร้อยเอ็ดค่ะมีคุณแม่คนหนึ่งบอกหมอปลาช่วยทีได้ไหม
ลูกสาวอายุสิบเก้าปีน้องป่วยติดเตียง
เคยมีประเด็นเรื่องของการผ่าตัดสมองมีโรค

มันลอยอยู่ในมุ้งของลูกสาว เหรอ

เครื่องรางของขลังกระจกมีทุกสัญชาตินะคะ หลังจากที่เจอ
กระสืออย่างเงี้เหรอ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นบ้านพักที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
อ่าเราส่งผู้สื่อข่าวไปลักษณะเนี่ยเป็นบ้านไม้สองชั้นยกใต้ถุนสูง
ครับใต้ถุนบ้านก็เจอลูกสาวที่แม่บอกเนี่ยน้องอายุสิบเก้าปีนะคะ
นอนป่วยติดเตียงสภาพก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ที่หัวเตียงคุณพี่อุ๋ยดูมีกิ่งไม้ที่มันแบบเป็นไม้ไผ่น้ำหนามอะ
แล้วก็มีถาดข้าวสารและมีมีดหมอวางอยู่ด้วยค่ะ ผู้สื่อข่าวคุยกับแม่ของน้องนะคะ
เล่าบอกว่าสี่ปีก่อนลูกสาวมีอาการปวดหัวรุนแรง
แม่เลยพาไปหาหมอทำพิธีให้ปัดเป่าให้เพราะนึกว่าลูกสาวโดนคุณสัย
พอกลับถึงบ้านลูกก็อาเจียนอย่างรุนแรงเลย
ก็เลยรีบส่งโรงพยาบาลคุณหมอตรวจบอกว่าลูกเป็นวรรณโรคหุ้มสมอง
ก็เลยให้กินยาวรรณโรคได้ประมาณสักหนึ่งปีก็ไม่เจอเชื้อวรรณโรคแล้ว
จนกระทั่งปีหกสองน้องป่วยอีกครั้งหนึ่งค่ะคราวนี้เป็นโรคน้ำท่วมสมอง
ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดหลังจากนั้นแหละน้องก็เริ่มจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แต่พูดจาตอบโต้ได้ปกตินะคะจนปลายปีที่แล้วค่ะ
น้องไม่สามารถพูดตอบโต้ได้แล้วแต่สื่อสารทางภาษากายได้
พยักหน้าสายหน้าแบบนั้น แม่บอกว่าแม่คิดว่าลูกไม่น่าจะป่วย
ด้วยโรคภัยธรรมดา แม่ว่าอาจจะเจ้าที่แรง
หรือไม่ก็โดนผีวิญญาณสิงร่างเพราะลูกจะมีอาการแปลก
ในวันพระกับวันโกนคือไม่หลับไม่นอนตาค้างเหม่อลอย
แลบลิ้นปลิ้นตาทำหน้าแปลกมีสีหน้าดุร้ายต่างจากวันธรรมดา
แล้วที่พีคสุดเลยคือสองพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยครับ
เที่ยงคืนครึ่งแม่จำเวลาแม่นเลยนะอืม
เที่ยงคืนครึ่งแม่ปิดไฟให้ลูกสาวนอนไม่ทันจะถึงห้านาทีอะ
เป็นยังไง แม่เห็นลูกไฟสีแดงมันลอยอยู่ในมุ้งของลูก
แม่ตกใจมากไปคว้ามีดหมอลงอาคมไล่ฟันดวงไฟ
แล้วแม่ก็เปิดไฟพลึบ พอเปิดไฟปุ๊บดวงไฟก็หายไปปั๊บ
แม่บอกกระสือแน่เหมือนที่แม่เคยเห็นในข่าวเลย
กระสือแบบนี้แหละ แม่ก็เลยเอากิ่งไม้ที่มีหนามมาตั้งไว้ที่หัวเตียงลูกสาวกับใต้ถุนบ้าน
เพราะกระสือจะกลัวเพราะว่ากระสือมากับไส้เจอกิ่งหนามเดี๋ยวมันจะเกี่ยวไส้แล้วมันจะเจ็บ
แม่ก็เลยเอามาวางไว้เรื่องที่เกิดขึ้นแม่เชื่อสนิทใจเลยว่าต้องเป็นผี
ก็เลยอยากให้หมอปลาช่วยมาดูหน่อยได้ไหม เออบ่มีหนทางให้หมอปลามาซอยมาโปรดมาปล่อยออกอย่าให้มันได้มาอยู่จังซี่ลูกหลานก็บ่มีหยัง
อก ถ้าซื้อถึงบันไดก็ฝากให้ถึงเพิ่นนะจ๊ะให้มาซอยเหลียแหน่แม่ก็เหมิดหนทาง แม่ก็บ่มีหยังดอก

ก็ฝากขอความช่วยเหลือจ้ะ คือคุณแม่เครียดจริงคุณแม่ก็จะไปทางสายความเชื่อนะคะ
หมอปลาหมอปลาบอกรู้เรื่องแล้วแต่เท่าที่สังเกตแล้วก็ดูประวัติน้องเนี่ย
น้องเคยเป็นวรรณโรคขึ้นสมองแล้วก็มีอาการทางสมองด้วย
แต่เอาล่ะในเมื่อแม่ไม่ค่อยสบายใจแม่เครียด
เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังเลือกตั้งหมอปลาไปดูให้
จะได้พิสูจน์กันไปว่าน้องเป็นอะไร เดี๋ยวให้เลือกตั้งเสร็จก่อน เดี๋ยวผม
ไปลงให้ ว่าครอบครัวเนี้ย แท้ที่จริงแล้วอะ มันโดนผีกระสือปอบ หรือโดนของหรือผีต่างๆมาอยู่กับน้องหรือเปล่านะให้ผ่านเลือกตั้ง เดี๋ยวหมอปลาลงให้